ยกระดับคุณภาพการศึกษาเป็นเป้าหมายหลักที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการเพื่อหวังปฏิรูปการศึกษา
เพราะตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา คุณภาพการศึกษาของประเทศอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่เกิดความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งเร่งพัฒนาทั้งคุณภาพการศึกษา
ครูผู้สอน เพราะถือเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาการศึกษา
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ติดตามระบบการพัฒนาการศึกษา
ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์
การแสดงนิทรรศการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างครบวงจร
ซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการ สอง โรงเรียน
คือโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสี่ จังหวัดยะลา
นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการความก้าวหน้าตามโครงการอ่านออกเขียนได้
ซึ่งก็มีโรงเรียนที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการจำนวน สิบแปด โรงเรียน
ทั้งนี้ระหว่างในการติดตามโครงการพลเอกสุรเชษฐ์ยังได้ฝากและเน้นย้ำถึงการใช้เงินอุดหนุนรายหัวของโรงเรียนเอกชน
ว่าเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลเข้มงวดเพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์
ที่ผ่านมาพบว่ามีการเบิกเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีโรงเรียนที่ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ถึง สองร้อยห้าสิบหก โรงเรียน คืนเงินมาแล้ว สี่สิบสาม ล้านบาท
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี สองร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียน ตรวจพบการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ไป แปดสิบสอง ล้านบาท
ซึ่งก็อยู่ในระหว่างการทยอยเงินคืนมา ที่ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือทยอยเงินคืน
ทั้งนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีมาตรการดำเนินการตามลำดับ
เพื่อที่จะให้งบประมาณทางด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความคุ้มค่ามีประโยชน์สูงสุดเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรม